แล้วก็อีกหนึ่งเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ทำให้ย่านแถวพระรามหนึ่งช่วงนั้นก็ปั่นป่วนพอสมควร
เพราะว่ามีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีผู้ต้องสงสัย
นำวัตถุคล้ายระเบิดเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่ง ชาติ ครับ
คือหลังจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะลักษณะมันเหมือนระเบิดแสวงเครื่อง
แต่ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นระเบิดปลอมนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ผู้ต้องสงสัยก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อสีเหลือง
หน้ากากอนามัยนี้คือเขาก็มีถุงใส่ของอยู่
ก็อยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ริมถนนพระรามหนึ่งเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
คือเขาก็ก่อเหตุหยิบของออกมาจากถุงนี้
เกิดเหตุช่วงเมื่อวานเนี่ยนะคะแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นระเบิดปลอม
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยสามารถจับกลุ่มชายต้องสงสัยทั้งสองคนได้
จับได้บนรถบนรถขนส่งผู้โดยสารบขศเนี่ยนะคะ
ตอนที่เข้าจุดตรวจปฐมพรที่ถนนเพชรเกษมตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรค่ะ
การจับกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้นตำรวจได้มีการเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทันทีนะคะ
พบว่าผู้ที่ก่อเหตุทั้งสองคนคือเขาแบ่งหน้าที่กัน
คนแรกทำหน้าที่ดูต้นทางอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่อยู่ในกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
พอหลังจากที่เขาวางวัตถุคล้ายระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เขาก็เดินไปหาอีกคนนึง
หลังจากนั้นทั้งสองคนเขาก็ไปเปลี่ยนชุด
เพื่อที่จะอำพรางสายตาของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปขึ้นรถแท็กซี่มาลงที่สวนจตุจักร
ริมถนนพหลโยธินแล้วก็ต่อแท็กซี่อีกคันนึงเนี่ยนะคะ
ไปที่หมอชิดสอง ทีนี้ค่ะ
ทั้งสองคนเข้าไปเปลี่ยนชุดอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการเปลี่ยนชุดครั้งที่สองแล้วนะคะ
ในห้องน้ำของสถานีแล้วก็ซื้อตัวโดยสาร
เพื่อหลบหนีลงจังหวัดทางภาคใต้
แต่ท้ายที่สุดไม่รอดค่ะถูกจับกลุ่ม
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบสวน
ขยายผลที่กรุงเทพแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ใช่ครับจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
ยังให้การปฏิเสธนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ
เนื่องจากขัดต่อหลักฐานที่ชี้ชัดว่าทั้งสองคนเป็นผู้ก่อเหตุ
โดยทางเจ้าหน้าที่กำลังเช็คข้อมูลว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
มีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ทางการเมืองหรือว่าความรุนแรง
รวมไปถึงประวัติอาทยากรรมหรือไม่
เพื่อนำมาสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ